คุณผู้ชมมาดูอีกหนึ่งครอบครัวแต่ครอบครัวนี้เขาขึ้นแท่นคุณพ่อจอมเหอ
แล้วเหอะมากเพราะว่าลูกของเขาเป็นลูกแฝด
ลูกชายฝาแฝดวัยหนึ่งขวบเศษเนี่ยค่ะ

พี่บีมจ้าก็สร้างไอจีให้น้องแฝดวัยขวบหนึ่งเดือน

เพื่อเป็นการเล่าเรื่องราวของลูกทั้งสองคน
ซึ่งพี่บีมก็บอกว่าตอนแรกเหอลูกมาก
แต่ตอนนี้เปลี่ยนจากความเหอะแล้วมาเป็นอะไรรู้ไหมคะ
ความห่วงความรักฟูมฟัก
ก็อยากเห็นลูกทั้งสองมีพัฒนาการอะไรต่างแบบนี้
แล้วก็ประกาศตรงนี้เลยว่าหนึ่งปีต่อจากนี้จะไม่ขอรับบทพระร้ายแล้ว
กลัวลูกจะติดภาพอยากเห็นพิธีพี่พีแบบว่าให้คุณพ่อมองคุณพ่อแบบคุณพ่อเป็นคนดี
ส่วนน้องชายนี่ค่ะคุณแดนวรเวทค่ะพี่บีมบอกก็เชียร์นะ
เพราะว่าเร็วนี้เห็นเพิ่งโพสต์รูปกับหลานใช่ไหม
ตอนที่รับเนี่ยถามเขาเลยว่าเป็นคนดีหรือเปล่าอยากเล่นเป็นคนดีช่วงนี้
เพราะว่ามีลูกไงก็เลยอยากจะให้ลูกเห็นด้านดี

จริงเราก็พยายามบอกเขาว่าเราอยากเล่นเป็นคนดีสักปีหนึ่ง

ไม่ค่อยเหอะแล้วฮะแต่ว่าแบบมันอยู่ในขั้นตอนของการต้องดูแลเขาเป็นพิเศษ
เพราะว่าเขาจะเริ่มเดินไป เริ่มสนอะลุ้นนะเราก็อยากเห็นเห็นน้องเรามีความสุขแหละเออมันก็
เขาก็คงมีการเตรียมพร้อมเตรียมตัวอะไรอย่างนี้แหละครับ
ถ้าเบื่อเขาพร้อมเขาก็นี่เองแหละเชียร์อยู่เชียร์อยู่
เชียร์อยู่เหมือนกันอยากให้พี่แดนแบบว่ามีข่าวดีเร็วนะคะ
แต่ว่าก็ติดตามพี่ทีพี่พีอยู่เหมือนกันน่ารักมาก